สมาชิกเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวปากีสถาน
แก๊งนี้มีพฤติกรรมก็คือปลอมแปลงพาสปอร์ตค่ะ
ตำรวจบอกว่าจะมีการขยายผลจับกลุ่ม
ผู้ร่วมแก๊งให้ได้เพิ่มเติมด้วยนะคะ
นายโมฮัมหมัดรัมซานสัญชาติปากีสถาน

จับกลุ่มขณะนำหนังสือเดินทางปลอม

จับกุมได้พร้อมของกลางเป็นหนังสือเดินทางปลอมหกเล่มค่ะ
แล้วก็มีการขยายผลตรวจค้นห้องพัก

อุปกรณ์ที่ใช้ปลอมแปลงหนังสือเดินทางนะคะ
พลตำรวจโทนัทธรพระสุนทรผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
บอกว่าการจับกลุ่มนายโมฮามัติเป็นการขยายผล
จากการสอบปากคำนายฮามิดเรซ่าจาฟารี
เจ้าของโรงงานปลอมหนังสือเดินทางระดับนานาชาติค่ะ
ที่บอกว่านายโมฮัมหมัดทำหน้าที่เป็นคนกลาง
สื่อสารระหว่างคนสั่งทำหนังสือเดินทางกับกลุ่มผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้
หลังจากนายฮามิดถูกจับกุม นายโมฮัมหมัดก็ได้ทำการปลอมหนังสือเดินทางด้วยตัวเอง
เพื่อส่งให้กับลูกค้าที่สั่งเอาไว้
จากการตรวจสอบข้อมูลในระบบการเดินทางเข้าออกราชนาจักรก็พบว่า
นายแรมสันเดินทางเข้าออกไทยหลายครั้ง
ได้รับการอนุญาตให้อยู่ต่อในราชนาจักรประเภทบ้านปลายชีวิต
ก็เลยได้ดำเนินการเพิกถอนการอนุญาตนะคะ
แล้วก็มีการแจ้งข้อหาด้วยข้อหาก็คือปลอมขึ้นซึ่งดวงตรา
แผ่นปะตรวจลงตราอันใช้ในการเดินทางระหว่างประเทศ
นายโมฮัมหมัดยังคงปฏิเสธค่ะบอกว่าตัวเองนั้นไม่รู้จักกับแก๊งด็อกเตอร์
แต่ยอมรับว่าปลอมแปลงหนังสือเดินทางตามคำสั่งบุคคลที่เรียกว่าบอสเท่านั้น
บอกว่าตัวเองปลอมหนังสือเดินทางจริง มีคนที่เขาเรียกว่าบอสเนี่ยสั่งให้ปลอม
แต่ตัวเองไม่เกี่ยวกับแก๊งดรบอกแบบนี้นะคะ
พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ในการสอบปากคำผู้ต้องหาผู้ต้องหาจะให้การยังไงก็ได้
แต่ตำรวจเขามั่นใจตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐาน
ว่านายโมฮามัติคนนี้อยู่ร่วมแก๊งด็อกเตอร์แน่
ตำรวจบอกว่าจะมีการเร่งสืบสวนขยายผลจับกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายนี้